เอามาดูต่อกันที่สาวสวยเจนิสกันบ้างดีกว่านะคะ
หลายคนบอกว่าเข้าวงการมาไม่ทันเท่าไหร่
เป็นนางร้ายสุดแซ่บร่างเล็กพริกขี้หนูอีกหนึ่งคนนะจ๊ะ
มีแฟนแล้วก็บอกไปเลยค่ะว่ามีแฟนนะคะไม่เคยปิด
ล่าสุดเนี่ยโพสต์ภาพถือเค้กอวยพรวันคล้ายวันเกิดหวานใจในตำรวจรุ่นพี่
อวดลงไอจีซะเลยค่ะแถมด้วยการเปย์หนักแบงค์สีเทาเต็มคอเนี่ยคุณคะ
อีกหลายใบเลยเป็นการการันตีชัดเจนว่าหนูสวยแล้วก็รวยมากค่ะพี่
ส่วนเรื่องบทเลิฟซีนสุดแซ่บแล้วก็หลายคนบอกว่าเห็นแล้วก็อดหมั่นไส้เบะปากไม่ได้เลยนะจ๊ะในซีรีส์เรื่องล่าสุด

จะถามอยู่ว่าแฟนไม่ว่าเหรอแฟนไม่ห่วงหรือยังไงอุ้ยเลิฟซีนขนาดนั้นกับพี่พิษนะ
ล่าสุดสาวเจนนี่ก็ตอบแบบตรงไปตรงมาจะว่ายังไงไปฟังเจนนิสสไตล์เลยค่ะ
ไม่ใช่วันเกิดหนูวันเกิดแฟนค่ะโอ้ย ยิ้มเปย์เหมือนกันนะคะ
วันเกิดของเจนิสเนี่ยเขาก็จะให้ให้ของขวัญวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบว่ามีมูลค่าอะไรอย่างเงี้ย
เราก็รู้สึกว่าก็ยังไม่อยากเอาของเขาฟรีเนาะแบบวันเกิดแบบเขาให้มาเท่าไหร่เราก็คืนเขาไปเท่านั้นแหละ
แฟนแบบว่าไม่ดูละครเลยบอกว่าไม่อยากดูไม่อยากดูไม่เอาอะไร
ส่วนตัวแล้วเขาไว้ใจในตัวเราเขารู้ว่าเรามากน้อยแค่ไหน
ห่วงไหมเหรอคะเขาไม่ค่อยวอรี่เรื่องนี้เลยเอาจริงเพราะว่าเหมือนเราวางตัวแบบอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะแค่ทุกคนอาจจะจำภาพลักษณ์เจนในตามแบบว่าบทละครมากกว่าแต่ว่าตัวจริงอะเขาจะค่อนข้างรู้เลยว่าเจนจะไม่ค่อยแบบอะไรอย่างนี้กับผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
ก็แบบใครได้ลงได้เลขมาก็คือไม่ตอบอะไรอย่างเงี้ยเชิดเชิด เชิด แค่แซบนะคะ แต่ว่าไม่ได้ทั่วถึงรักแฟนคนเดียวนะจ๊ะ เออแบบ